วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ได้เข้าไปชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

ก็ยังคงมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง
แต่ว่าบริษัทนำเที่ยวเชื่อว่าไม่เป็นปัญหาสำคัญ
แล้วก็เชื่อว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะทยอยเพิ่มมากขึ้น
นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนที่จะเดินทางเข้าไปชมความงดงามของวัดพระแก้ว
ราชวัง เพียงแต่ว่ายังสับสนเส้นทางบ้าง จึงอยากจะให้มีป้ายบอกทาง แล้วก็ให้มีคนให้คำแนะนำที่ชัดเจน วันนี้ปัญหาก็จะมีเรื่อง
เส้นทางในการเข้าออก
เพราะว่าไม่รู้เราจะเข้าทางไหน

ถามจอหอก็บอกอีกหนึ่งอย่าง
ซึ่งเป็นประเด็นที่ไม่ตรงกัน
อาจจะเป็นป้ายหรือว่าเป็นพี่ทหารก็ได้ค่ะ
พานำนักท่องเที่ยวเดินเข้ามา

ก็มีพี่ทหารใจดี
พาเข้ามาเดินตรงเข้ามาเลยอย่างเดียวเลย
ส่วนนัก ท่ องเที่ยว ที่ ก ลุ่มที่ ไม่ได้มากับทัวร์นะ ครับ Uh, we are lucky to be here during
อย่างชาวอเมริกันคู่นี้ก็เลือกเดินทางมา
พระบรมมหาราชวังด้วยเรือด่วน
หลังจากได้รู้ข่าวว่ามีการปิดถนนโดยรอบ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับการเดินทางท่องเที่ยว
และดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
ครั้งสำคัญของประเทศไทย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินนะครับ

และก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น คนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ